สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยอ้างอิงการให้สัมภาษณ์
จากนายกเศรษฐาทวีสินของประเทศไทย
ว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยอย่างน้อย
ศพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

มีรายงานเข้ามาตอนนี้นะฮะ
ว่าหนึ่งในสองที่เสียชีวิตนั้น
ยืนยันแล้วทราบชื่อว่าคือนายสมควรพันธ์สะอาด
หรือว่าเคนครับเป็นชาวจังหวัดนครพนม
นายสมควรพันธ์สะอาดหรือนายเคน
ชาวจังหวัดนครพนมเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลนะครับ
โดยนายสมควรพันธ์สะอาดนั้นเป็นชาวจังหวัดนครพนม
ไปทำงานที่อิสราเอลครับหลังจากที่เจอกับพิษเศรษฐกิจ
ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
เลยตัดสินใจสมัครไปทำงานที่อิสราเอล
ไปทำงานเป็นคนงานเก็บผลผลิตในสวนกล้วย
ก่อนที่จะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในครั้งนี้นะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ มีข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายครับนายสมควรหรือว่านายเคนชาวจังหวัดนครพนมนั้น
กำลังกินข้าวมื้อเย็นอยู่ในที่พักในแคมป์ของคนงาน
แล้วโดนยิงจนเสียชีวิตส่วนเพื่อนคนงานที่เหลือครับ
ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปคนละทิศคนละทาง
ในขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะ
คุณรุ่งธิวาเป็นชาวจังหวัดนครพนมบอกว่า
เธออยู่กินกับนายเคน มานานกว่า สี่ ปีครับ
ด้วยปัญหาและพิษเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า
ครอบครัวมี หนี้สินพรุงพรังจำนวนมากอยากจะ มากั
สามีตัดสินใจสมัครไปทำงานที่อิสราเอล
ไปเป็นคนงานเก็บผลผลิตในสวนกล้วย

ตัวเธอและสามีจะหาจังหวะว่างตรงกัน
เพื่อโทรศัพท์พูดคุยกันข้ามประเทศ

เพราะรู้ว่าสามีไปทำงานทั้งหนักและเหนื่อย
ล่าสุดเพื่อนของสามีโทรติดต่อกลับมาแจ้งว่า
ในเคนนั้นถูกกลุ่มก่อการร้ายบุกเข้ามาบริเวณแคมป์ที่พัก
จับตัวลากออกไปกับพื้น
จากนั้นไม่นานครับได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของนายเคน
เพียงครั้งเดียวและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตามมาครับ
ทำให้เพื่อนคนอื่นที่ร่วมวงกินข้าวด้วยกันตรงนั้นต่างตกใจ
พยายามวิ่งหนีตายเอาตัวรอด

จังหวะนั้นเลยไม่สามารถช่วยเหลือในเคนได้ครับ

ไปตรวจสอบดูพบว่าในเคนถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
ในขณะที่ครอบครัวของผู้ตายนั้นต่างก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะทุกคนรู้ดีว่านายเคนนั้นรักครอบครัวเป็นอย่างมาก
พยายามทำงานทุกอย่างหนักเอาเบาสู้

เพื่อให้ครอบครัวและเมียนั้นอยู่สุขสบาย